แล้วก็เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลย

ย่างสดนักศึกษาสาวปี๒
กรีดร้องโหยหวนกลางกลองเพลิงนะครับ

แล้วก็ไม่ใช่การจุดทูปไห้พระของตัวเธอเองนะ
คุณป้าจุดทูปไหว้พระอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุไฟไหม้ภายในบ้าน
ซอยพหนโยธิน ยี่สิบสี่ แยก สอง แขวงจอมพล เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
เมื่อเช้าวานนี้นะครับเป็นบ้านเช่าครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้น
ปลูกติดกันจำนวนหกหลังเจ้าหน้าที่ช่วยกันใช้น้ำสกัดเพลิง
แต่เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าซอยคับแคบเหลือเกินรถเข้าออกได้ทางเดียว
ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงเพลิงจึงสงบมีบ้านเรือนเสียหาย สี่ หลังนะครับ
จากการตรวจสอบต้นเพลิงเกิดขึ้นจากชั้นหนึ่งหลังที่สาม
เลขที่ ห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าร้อยสิบเอ็ดทับหนึ่ง ก่อนจะลุกลามไปยังหลังข้างเคียงเสียหายนะครับ
แล้วก็พบนางสาวพนิดาโชคอวยพรชัยอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยปี๒
คณะบริหารธุรกิจระหว่างประเทศเสียชีวิต
สภาพนั่งพิงกำแพงอยู่บนเตียงนอนที่ชั้น๒
เจ้าหน้าที่ต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปเพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตลงมานะครับ
เนื่องจากพื้นชั้นสองไหม้แล้วก็เสียหายทั้งหมด
เหลือเพียงตรงจุดที่พบศพเท่านั้นครับ
พันธุ์ตำรวจโทคมสรรบดิการ รองผู้กำกับการสอบสวนสนพหลโยธิน
และกองพิสูจน์หลักฐานได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ทราบว่าบ้านผู้เสียชีวิตอยู่ด้วยกันสามคน
มีป้าแม่แล้วก็ผู้เสียชีวิตนะครับ
ช่วงเช้าก่อนที่ป้าและแม่จะออกไปทำงาน
ป้าผู้เสียชีวิตได้จุดทูบไว้ไหว้พระ
และก็จะต้องกลับเข้ามาปลุกผู้เสียชีวิตที่นอนอยู่ชั้นสองไปเรียน
ในเวลา สิบนาฬิกาแต่มาเกิดเหตุซะก่อนนะครับ
โดยนางสาวสมหมายโพเตี้ยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่านาที
ขณะที่เกิดไฟไหม้นะครับบอกว่า
ช่วงเช้าตัวเธอเองกำลังยืนทำขนมขายอยู่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านต้นเพลิงเห็นกลุ่มควันไฟ
ก็ตะโกนถามคนอื่นว่าอะไรไหม้อะไรไหม้
จากนั้นครับเริ่มมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมา

ลูกชายของเธอนะคว้าแท่งเหล็กทุบกระจกประตูหน้าบ้านต้นเพลิง
แต่ประตูถูกล็อกจากด้านใน
ขณะที่เธอและชาวบ้านคนอื่นกำลังช่วยกันสาดน้ำดับเพลิงอยู่หน้าบ้าน
ได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ

ร้องแบบนี้ฮะช่วยด้วยช่วยด้วย
พร้อมได้ยินเสียงไอแบบสำลักควัน

ขณะที่ชาวบ้านคนอื่นบอกว่าไม่น่าจะมีใครอยู่ในบ้านแล้ว
ทุกคนออกไปทำงานกันหมดแล้ว
ตัวของคุณสมหมายก็นึกแต่ในใจว่าคงหูฝาดไป
เพราะไม่อยากให้มีคนติดอยู่ข้างในใช่ไหมครับ
สามีของคุณสมหมายเนี่ยก็รีบเข้ามาช่วยนะครับ
นอกจากได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างหวยหวนโหยหวนภายในบ้าน
แล้วก็เสียงเคาะผนังซึ่งเป็นแผ่นยิบซ่ำ

ตัวสามีของคุณสมหมายตะโกนให้คนที่อยู่ข้างในทุบยิบซ่ำ
แล้วก็กระโดดออกมาเพราะมันมีความสูงเพียงแค่สองเมตร

แต่ตอนนั้นกลุ่มควันมันหนาแน่นและไฟเริ่มโหมแรงขึ้นทุกทีทุกทีนะครับ
ชาวบ้านที่เข้าไปช่วยตัวคุณสมหมายเองตัวสามีคุณสมหมายเอง
แล้วก็ญาติที่เข้าไปช่วยก็ต้องถอยร่นออกมา
และหลังจากนั้นเสียงภายในก็เงียบหายไปนะครับ
ระหว่างนั้น แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเธอได้โทรศัพท์แจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง
แต่ไฟโหมลุกลามอย่างรวดเร็วมาก
เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงไฟได้ไหม้บ้านไปเกือบทั้งหมดแล้ว
รวมถึงบ้านใกล้เคียงอีกครึ่งหลังด้วยนะครับ
แต่พอลูกชายไปเอาเหล็กที่งัดล้อรถมาตีกระจกเพื่อให้มันแตก
พอแตกปุ๊บไอ้ไฟตัวไอ้ควันนะคะมันมันฮวบขึ้นไปเราถึงรู้ว่าข้างบนไฟไหม้
พอมาดันออกมาเสร็จตอนนี้พวกเขาบอกเปิดประตูสิเปิดประตูพอมัน
เปิดประตูไม่ได้เขาบอกว่ามันล็อกจากข้างใน

ไม่ใช่เด็กค่ะเป็นเสียงผู้หญิงร้อง

เราก็เลยบอกมีคนอยู่มีคนอยู่

แล้วอีกสักพักนึงมันวูบเลย

เหมือนกับเป็นแก๊สมันระเบิดตุ้ม

ของคุณพนิดาหรือว่าน้องพิ้ง

การที่ตื่นตระหนกหลังทราบข่าวร้าย
ไฟไหม้บ้านจนหลานสาวเสียชีวิตนะครับ

เดินเข้าไปภายในซากบ้านที่ถูกไฟไหม้

ถึงกับซุดตัวลงนั่งยองนะ

ออกไปด้านนอกเพราะเกรงจะเกิดอันตราย
หากตัวบ้านมันพังลงมา
เนี่ยนะครับ ใช่ค่ะคือป้าเขาก็เสียใจแหละ

จุดทูปเอาไว้จะไหว้พระ

หรือว่าน้องพิ้งผู้ตายแต่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อน

จากการสอบสวนนางนวพร
คุณป้าของน้องพิ้งก็รู้ว่า

ผู้เสียชีวิตแล้วก็แม่ของน้องพิ้งนะครับ
ช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุคุณป้านวพร

ออกไปทำงานโดยป้านวพรได้จุดทูป

ผู้ตายที่นอนชั้นสองไปเรียนในเวลาสิบนาฬิกา

เพื่อสรุปสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้และมูลค่าความเสียหายอย่างละเอียดอีกครั้ง

ซึ่งน้องพิ้งเนี่ยก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยนะครับ
แล้วก็น้องพิ้งเป็นเด็กดีนี่ทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องพิ้งบอก
นิสัยร่าเริงก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปเป็นที่รักของคนอื่นของบ้านใกล้เรือนเคลียงนะครับ
ครอบครัวอบอุ่นเป็นปกติไม่ได้มีรางสังหรณ์ใดเลยนะว่าจะเกิดเหตุร้ายกับลูกสาวนะครับ
แล้วก็คุณพ่อบอกด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปรับศพน้องที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
คือปรึกษากันกับญาติแล้วว่าเดี๋ยวจะไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นบ้านเกิดของทางฝั่งภรรยาหรือว่าแม่น้องพิ้ง
แล้วพ่อน้องพิงก็บอกว่าตอนนี้คุณแม่ไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์
เพราะว่าก็ยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
ก็ทั้งเพื่อนแล้วก็อาจารย์ที่หอการค้า
ก็นี่แหละครับโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจและอาลัย
ต่อการจากไปของน้องพิ้งบอกว่ามันเร็วเกินไปนะฮะ